ดูเรื่องเฉาในวงการสงฆ์อีกแล้วนะคะ

ติอยู่ในที่ลับกับศรีกาสองต่อสอง

ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะคะนุ่งกระโจมอก
คือตอนแรกก็ใส่เสื้อผ้านะแล้วก็เป็นกระจมอกเป็นผ้าขนหนูออกมา
แล้วก็มีการแตะเนื้อต้องตัวกัน
กอดกันหอมแก้มกันอย่างใกล้ชิดซึ่ง
ขอโทษนะคะพระรูปนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นพระลูกวัดด้วยนะ
เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นเจ้าคณะตำบลนะคะ
พระรูปนี้ค่ะก็คือพระครูสุตะจันทเขตจันทวังโสหรือว่าพระสมพงศ์
เป็นเจ้าอาวาสวัดโป่งกระเชยและเจ้าคณะตำบลเนินเพิ่ม
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกค่ะและคลิปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
ก็คือคลิปที่ชาวบ้านเขาต้องไปแอบถ่ายมา กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการเอาผิดพระรูปนี้นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าพฤติกรรมเนี่ยนะเขาอยู่กินกับผู้หญิงภายในบ้านพัก
โอบกอดหอมแก้มแนบชิดสวมสบงผืนเดียวผู้หญิงก็นุ่งผ้าเช็ดตัวเดินไปเดินมาจนปิดไฟบ้านมืดสนิทนะคะ
คลิปนี้ถูกแชร์ต่อไปในโซเชียลจนเป็นที่วิภาควิจารณ์กันหนักมากนะคะ
เช้าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สาม
ร่วมกับตำรวจภูทรนครไทยและนายทองภูลพรามพิลาผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งกระเชอ
ไปตรวจสอบที่วัดโป่งกระเชอเลยถึงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้
อย่างที่บอกว่าพระในคลิปก็คือเจ้าอาวาสวัดนั่นแหละ พระครูสุตะจันทเขตจันทวังโสอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ไปถึงไม่เจอตัวนะคะเพราะว่ารู้มาว่าออกไปนอกพื้นที่ตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็รู้มาอีกว่าไปอาศัยอยู่กินกับผู้หญิงในอีกตำบลนึง
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาบอกเลยว่าอยากให้คณะกรรมการหมู่บ้านเข้ามาดูแลวัดและทรัพย์สินภายในวัดเบื้องต้นก่อน
ส่วนตอนนี้จะให้พระรูปไหนมาเป็นรักษาการเจ้าอาวาสเนี่ยเดี๋ยวค่อยปรึกษาหารือกันอีกครั้ง
แต่ที่แน่รับเจ้าอาวาสคนนี้ไม่ได้แล้ว
ล่าสุดเจ้าคณะอำเภอนครไทยเรียกตัวพระสมพงศ์ไปพบเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
เจ้าตัวก็ยอมรับค่ะว่าเป็นพระที่ปรากฏในคลิปจริง
ก็เลยให้ลาศิกขาออกจากการเป็นพระ แล้วก็จะมีการร่วมประชุมหามาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยอีก
อันนี้ถามคนเคยบวชหน่อยแบบนี้ถือว่าอาบัติปราชิกเลยไหม

แล้วการลาศิกขากับอาบัติปราชิกต่างกันไหมคะ
ลาศิกขาคืออาจจะเป็นความจงใจซึ่งสามารถลาศิกขาได้แต่อาบัติอาบัติปราชิกเนี่ยคือคือต้องจับศึก
เหมือนถูกไล่ออกแบบนั้นใช่ไหมเหมือนลาออกกับไล่ออกไหม
ถูกต้องประมาณนั้นนะฮะ
ง่ายแบบนี้ท่านศึกดีกว่าครับ
อย่าไปทำให้วงการผ้าเหลืองเขาเสื่อมเสียดีกว่า

ถ้ายังละทางโลกไม่ได้ก็ศึกซะไปอยู่กินกันฉันสามีภรรยาไปซะ

เป็นคารวาสธรรมดาซะนะครับเป็นถึงเจ้าอาวาสแล้วนะฮะ